บ้างนะครับมีคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งเขาขับไปเจอกับด่านตรวจใช่ไหม

เอาอย่างนี้ละกันรถบรรทุกบางทีมันเป็นของคู่กระดานตรวจ
จริงไม่รู้ขนอะไรมาตำรวจก็อยากจะรู้หน่อย
เอาอย่างนี้แกลองใช้คาถานี่เลยแกไม่อยากให้ตำรวจมาก็
ค้นอะไรนี้ใช่ไหมลองใช้คาถาแบบนี้บอกว่ามองไม่เห็นตำรวจไม่เห็นเลยครับ
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า
จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น
บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า

นี่มันจอมขมังเวทตัวจริง โอ้โห
แล้วที่สำคัญไม่ได้ผ่านคันเดียว คันหน้า ก็ผ่าน
ไปด้วย มันมีผลถึงขั้นหน้าเลยเหรอคาถาเนี่ย
โอ้โหทำไมขนาดนี้

ว่าด่านบางครั้งเนี่ยเขาก็เช็คหลายคันถูกไหมล่ะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็มีอยู่แค่จำนวนนึง

อาจจะ ปฏิบัติ ภารกิจ หน้าที่กับคันอื่นอยู่จงมอง ให้เห็นข้า

ทันได้ดูคันนี้และคันหน้าก็เลยปล่อยไปแบบนั้น
ผมก็ไม่ได้ฟันทงผิดหรือถูกอะไรยังไงเรื่องของการบรรทุกมาแบบนี้

เรื่องของการทำหน้าที่ผมเชื่อว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่

แต่ให้ดูคลิปนี้เอาแค่ขำนะ
ก็พอแล้วนะคะเพราะบางทีคนขับรถไปนะฮะก็เบื่อไงเซ็งมาเจอด่านแบบนี้
เออแล้วก็ค่อยขับไปของเราแต่ว่าเออสวดคาถานิดนึงไหม

พ่อบ้านใจกล้าทั้งหลาย
ดิฉันรู้แล้วเวลาคุณจะเข้าบ้านอย่างนี้ใช่ไหม

ดึกก็ตามกลับเช้าก็ตามท่องไว้เลย
ลองใช้คาถานี้ บังตา ภรรยาจงไม่เห็นค่าเปี้ยง ว่า
ดิฉันว่าสิ่งที่จะได้คือเปรี้ยงเหมือนกัน

แล้วคุณจะได้ไม่ต้องออกไปไหนแล้ว
ใช้แล้วได้ผลมาบอกบ้างนะแต่เนี่ยให้ดูขำ
ไม่น่าจะได้ผลนะคุณชนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวเนาะ ประกัดกันให้สะบัดใน
ทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ